ยกนะฮะก็คือเขาแหลม นะครับซึ่งเป็นป่าที่สูงชันแล้วการเข้าถึงก็ยากมาก ค่ะ
เราเห็นไฟเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะแต่ความจริงเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนค่ำๆเมื่อวันก่อนนะครับ
บางคนที่เห็นภาพบอกนึกว่าทะเลเพลิง
คนในพื้นที่ถึงขั้นบอกว่าการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในการดับไฟป่าเนี่ย
เจ้าหน้าที่เข้าไปช้าเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็ยากลำบากจริงนะความสูงชัน

แล้วจุดเริ่มต้นมันจากตรงไหนก็ยังไม่รู้นะฮะ
นี่มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังคุยกันเรื่องฝุ่นควันมลพิษเผาป่าอยู่ทางภาคเหนือนะ

ผู้ชมเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเห็นว่าเปลวเพลิงยังคงลุกไหม้อยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ทำแนวกั้นไฟไว้บริเวณโดยรอบแล้วแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือปัจจัยทางอากาศแล้วก็ปัจจัยทางทิศทางลมที่ยังควบคุมไม่ได้นะครับแล้วก็จากการประเมินของเจ้าหน้าที่

บินสำรวจที่เขาชะพลูเขาแหลมแล้วก็เขาตะแบกก่อนที่จะประเมินสภาพความเสียหายโดยรอบนะครับแล้วก็กำหนดจุดที่จะกั้นไฟ
แล้วหลังจากนั้นได้บินไปดูดน้ำที่อ่างเก็บน้ำเพื่อนำมาโปรยใส่จุดที่ไฟกำลังลุกไหม้อยู่
โดยเจ้าหน้าที่แบ่งเป็นสองส่วนก็คือเฮลิคอปเตอร์ของปภ.จะโปรยน้ำไปใส่ต้นไม้เพื่อสร้างเป็นแนวกั้นไฟนะฮะให้เปียกไม่ให้ไฟลุกลามไปได้ต่อ
ส่วนเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพบกแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะนำน้ำไปปล่อยทิ้งยังจุดที่ไฟกำลังลุกไหม้เพื่อดับไฟเป็นจุดๆครับ
นอกจากนี้นะครับทางกรมฝนหลวงและการบินและการบินเกษตรได้สั่งการให้หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดจันทบุรีได้ติดตามสถานการณ์และวางแผนการปฏิบัติการอย่างใกล้ชิดนะครับโดยได้บินขึ้นปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลเมื่อเช้าวันนี้บอกว่ามีความชื้นสัมผัสเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นค่า

ผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพกราฟิกอธิบายสภาพของภูเขาทั้งสามลูกนะครับประกอบด้วยจุดที่หนึ่งเป็นเขาชะพลูจุดต้นเพลิงนะครับขณะนี้ก็ยังคงมีไฟที่ยังลุกไหม้อยู่บ้างนะครับแต่ว่าสามารถควบคุมเพลิงได้บ้างแล้วจุดที่สองคือเขาแหลมเป็นภูเขาที่มีภาพปรากฏไปเมื่อวานนี้นะฮะเป็นภูเขาที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดที่สามเขาตะแบกไฟกำลังลุกไหม้
ในบริเวณตีนเขาที่ใกล้เคียงกับบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
วันนี้เราได้พูดคุยกับนายชัยยาห้วยหงทองนะครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ที่ได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจในการดับไฟในครั้งนี้
นายชายาบอกว่าลักษณะไฟที่เกิดขึ้นเนี่ย
ดับยากเพราะว่าพื้นที่
เกิดเพลิงไหม้เนี่ยเป็นพื้นที่ลาดชัน
แล้วก็ไฟลุกไปตามลม
โดยวันนี้นะครับได้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทหาร
จากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมป่าไม้
รวมถึงห้าสิบ ห้าสิบนายนะครับขึ้นไปยังเขาตะแบก
เพื่อทำแนวกั้นไฟป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปต่อ
ซึ่งระยะทางที่จะขึ้นไปยังจุดไฟไหม้

เพราะว่าภูเขาเนี่ยระยะทางห่างไกลประมาณสองกิโลเมตรแล้วก็มีความ ชัน สูงนะครับ ไม่ มั่นใจ
โดยในพื้นที่ตรงที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องของสัตว์ป่า
นะครับเพราะว่าเขาที่มีความลาดชันสัตว์ป่าจะไม่มาอาศัยอยู่
แต่อาจจะมีสัตว์เล็กน้อยเช่นเต่าหรือว่าไก่ป่าหรือสัตว์เลื้อยคานอื่น
ที่อาจจะได้รับผลกระทบในการเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
สภาพเขาที่เกิด เพลิง ไหม้นะครับ ต้องบอ กว่าเป็นป่าไผ่ แทบ ทั้งหมดตอนนี้ กำลังเดินเข้าไปที่จุดเพื่อทำแนวกันไฟ
โดยไฟเนี่ยมีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
ทำให้เข้าไปดับไฟโดยตรงไม่ได้ต้องทำแนวกั้นไฟอย่างเดียวเท่านั้น

ซึ่งคาดว่าจะสามารถควบคุมได้ภายในวันนี้

ไฟที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ลุกไม่ได้ลุกลามไปยังมรดกโลกเขาใหญ่นะครับ
ซึ่งอยู่ห่างกันอีกประมาณสามกิโลเมตร
แต่ว่าก็ยังควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดครับ

คืออีกอย่างหนึ่งไฟลุกตามลม
พอลุกตามลมปั๊บเนี่ยมันก็จะแรงนะครับ

ตอนนี้เราใช้ฮอสองลำฮอปภกับฮอของกองทัพบก
สองเรากำลังช่วยลดปริมาณความร้อนแรงของไฟก่อน

ตอนนี้จุดที่มันไหม้นี่มันไหม้เขากี่ลูกแล้วอะพี่ สาม

เขาชะพูเขาแหลมแล้วก็มาเขาตะแบก

ยังไม่เข้าเขตเขาใหญ่นะอันนี้อันนี้นอกเขต

เราก็ดับโดยอ้อมก็คือทำแนวกันไฟแล้วก็จุดสวนมา

พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ได้เดินทางมาติดตามการแก้ปัญหาไฟป่า

ให้อยู่ในวงจำกัดและประสานทางจังหวัดสระบุรี
เพื่อรับทราบสถานการณ์ ที่อาจส่งผลกระทบไปต่อได้นะครับ

ตอนนี้ถือว่าควบคุมพื้นที่บนภูเขา

แล้วก็ใช้วิธีในการสร้างความชุ่มบนผิวดิน
ขณะนี้ยังไม่พบอุปสรรคในการปฏิบัติงาน
ส่วนอากาศยานที่มีเจ้าหน้าที่
ก็คือทำงานบริเวณช่วงกลางคืนไม่ได้
เนื่องจากว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่มืด

ซึ่ง ทางอากาศยานก็ได้ยุติในการปฏิบัติหน้าที่วันนี้
ไปในเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ก็ยังคงลุกโหมกันอย่างต่อเนื่องบริเวณเขาตะเขาตะแบก
แล้วก็ลามไปยังเขานางดำที่อยู่บริเวณด้านหลังเขาตะแบกนะฮะ
แต่ว่าในความไว้ วางใจของเจ้าหน้าที่ก็คือ บอกว่า ประมูลกว้างอย่างเดียว ใช่
ณขณะนี้เนี่ยได้ทำแนวกั้นบริเวณโดยรอบไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
ก็อยากจะสร้างความสบายใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณด้านล่างนะฮะ
สามารถโล่งใจได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆที่โรงเรียนนายร้อยจปรอภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
รายงานสดสถานการณ์ล่าสุดจากคุณบอมอภิวัตนะฮะสามเขานะฮะ เขาแหลมเขาตะแบกเขาชะพลูเขาแหลมตอนนี้คุมไฟได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ดับเรียบร้อยแล้ว
เหลืออีกสองเขาที่ยังต้องจับตาสถานการณ์กันต่อ
คืออย่างที่คุณบอมอภิวัตรายงานไปอะค่ะเขาแหลมควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วคือไฟดับแล้ว
แต่ทีเนี้ยลามไปเขาตะแบกและเขานางดำที่อยู่หลังเขาตะแบก เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ทำงานหนักมากจริงๆนะคะในส่วนของเขานางดำล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไป
เขานางดำคือใกล้ๆกับเขาแหลมเดินเท้าเข้าไปเพื่อจะปูพรมทำแนวกันไฟ
ป้องกันไม่ให้ไฟป่าลุกลามเข้ามาในพื้นที่ชุมชนใกล้เคียง
พื้นที่ของบ้านวังรีหมู่สิบสามตำบลเขาพระซึ่งเป็นหมู่ที่อยู่ติดกับเขานางดำใกล้ๆกับเขาแหลมอะค่ะ
ตลอดทั้งวันไฟยังลุกไหม้และลุกลามตลอดทั้งวัน
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ทหารมทบสิบสองนำกำลังขึ้นไปบนเขาแหลมในพื้นที่บ้านวังรี
พร้อมอุปกรณ์ตัดถ่วงเครื่องเป่าลมคือต้องช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ
เดินเท้าขึ้นไปสามกิโลนะคะ เข้าไปให้ใกล้จุดที่ไฟกำลังลุกลามมากที่สุด
แต่ก็ต้องภายใต้ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่แบ่งกำลังเป็นลักษณะของการเข้าไปเป็นหน้ากระดาน
ใช้อุปกรณ์ที่นำมาโดยเฉพาะเครื่องเป่าลมเป่าไปก่อน
ใบไม้แห้ง เป่าออกไปให้หมด แล้วก็ดันไปเป็นแนวกันไฟ
ปกติแล้วแนวกันไฟต้องกว้างประมาณ แปด เมตร
แต่สถานการณ์นี้คือมันต้องเร่งอะค่ะต้องรีบ
เลยทำแนวกันไฟกว้างสักประมาณหนึ่งเมตรไปก่อนนะคะ
หัวหน้าเขตการจัดการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ หก
ในฐานะผู้บัญชาการเหตุในพื้นที่
นายสถาพรธีรวัตรให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุดในตอนนี้ก็คือ
ป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปในพื้นที่ชุมชน
รวมถึงพื้นที่ทำการเกษตรของชาวบ้าน

แบ่งกำลังเจ้าหน้าที่ขึ้นไปทำแนวกันไฟ
ซึ่งปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วย
อุปสรรคเป็นแบบนี้นะคะความชันค่ะคุณผู้ชม
เขาแหลมคือชันมากนะคะ
เดินเท้าไปถึงจุดบนสุดมันไม่ได้
ก็ทำได้แค่รอบจำกัดวงให้แคบที่สุด
ส่วนบนยอดเขาหรือพื้นที่สูงชันต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ค่ะ
ใช้น้ำมา เท ดับไฟ นะคะตอนนี้ กำลังเดินเข้าจุด
ก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย
ทำแนวกันไฟไว้ก่อนดักดักแนวกันไฟ
เพื่อที่จะ ลด ภาระ ความรุนแรงของของเชื้อเพลิงลง
เครื่องมือเป่าลมก็คือช่วยเป่า ใบไม้เศษใบ
ไม้เศษวัชพืชออกจากออกจากบริเวณที่เราจะทำแนวกันไฟ
ก็มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง แนวกันไฟบริเวณนั้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไป
ทำจนฝ่าที่ที่เจ้าหน้าที่เราเราไหวในในในช่วงนี้ครับผม
แต่ว่าพอหลังจากที่มืดแล้วเราก็จะไม่ดำเนินการ
ก็คือรอไว้ไว้ ให้มันสงบลงในช่วงกลางคืน
แล้วก็เช้ามาค่อยเข้าไปดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันบอกว่าเอ๊ะภูเขาที่ไฟมันดับไปแล้ว
คือมันไม่มีอะไรให้ไหม้แล้วใช่ไหมใช่ค่ะ
คือถ้าฟังจากคุณบอมก็คือเจ้าหน้าที่บอกว่า
มันไหม้ไปหมดแล้วใช่ ใบมงใบไม้อะไรเนี่ย
ไหม้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว ก็เลยใช้คำว่าคือมันควบคุมเพลิงได้แล้ว
คือมันไหม้จนหมดแล้วอะค่ะแล้วมันก็ลามไปพื้นที่ตรงอื่น
ควบคุมเพลิงได้โดยปริยายไปเลย
ชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบสามเขากังวลนะคะ
กังวลว่าจะลุกลามมาในพื้นที่ชุมชน
นางยุพินอายุเจ็ดสิบเจ็ดเป็นชาวบ้านหมู่สิบสามตำบลเขาพระ

ไฟเริ่มไหม้ตั้งแต่หกโมงเช้า ยี่สิบแปด มีนาคม
ตอนนั้นมีแค่เจ้าหน้าที่เดินเท้าไปทำแนวกันไฟ
ยุพินบอกว่าขอพูดตรงเลยนะ

วันนี้มีการนำเฮลิคอปเตอร์บินมาเทน้ำใส่จุดที่ไฟไหม้
ป้ายุพินบอกป้าขอตำหนินิดนึงได้ไหม

แต่ป้ามองว่ามันช้าไปหรือเปล่า

ไฟไหม้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคมวันนี้ สามสิบ มีนาคมแล้ว
ผ่านมาสองวันเพิ่งจะนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบิน

เขาก็อยากจะให้ดำเนินการให้ไวกว่านี้
ตอนที่เห็นมันเห็นตรงขึ้นยอดสูงแล้วค่ะ
ไหม้ขึ้นยอดสูงมองเห็นแดงแล้ว
คือมาเห็นชัดตอนประมาณหกโมงครึ่ง
โมงครึ่งจากยี่สิบแปดแต่มันเขาว่า

หรือจะเป็นคนจุดหรือพระลงอันนี้เราไม่เห็น

คนก็มาเต็มก็พากันขึ้นไป

พวกไม้พวกมีดอะไรที่ไปตีมันก็เอาไม่ไหวแล้วนะลูก
มันไม่ไหวมันแดงแล้วไงมันโอเคแต่ทำงานช้าไปลูก

ตั้งแจ้งเต็มที่ยี่สิบแปดเพิ่งมาวันนี้

ไฟไหม้หมดตั้งเขาตั้งสี่ห้าลูก
ถึงมาแบบมาวันนี้บอกจะมาสามโมงเช้า
มาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีป้าถ่ายรูปเอาไว้
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สั่งการให้เร่งดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายก
และพื้นที่ภาคเหนือก็ขอความร่วมมือประชาชน

เพื่อเตรียมพื้นที่ทางการเกษตรหรือหาของป่านะคะ
ให้เจ้าหน้าที่คุมเข้มดำเนินคดีคนเผาป่าอย่างเคร่งครัดด้วย
คือนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะเรื่องสำคัญจริง
เดี๋ยวมีรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ติดตามเพิ่ม